กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
และในฐานะ กรรมธิการงบประมาณพิจารณา
ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท่านประธานครับ ผมมีเรื่องที่ ผมเนี่ยได้มีหนังสือนะครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนรัศดร
คือท่านชัวหลีกภัยนะครับ ว่า ขอให้ ตรวจสอบ
กรณีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ กรรมาธิการวิสามัญ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรณีรับรถเบ้นหรูป้ายแดงมูลค่าห้าล้านบาท
ในระหว่างที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณนะครับ
แล้วก็ผมได้รับหนังสือนะครับ จากสำนักเลขาธิการ
สภาผู้แทนราษฎร ที่สอเสือผอพึ่งนะครับ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับ เก้าศูนย์หกศูนย์นะครับ
เรียนนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม
หนังสือเนี่ยออกเมื่อหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
อ้างถึงหนังสือด่วนที่สุดของผมเนี่ยลงวันที่สามสิบกรกฎาคม
ในกรณีที่ผมเนี่ยนะครับ ได้ร้อง ทำหนังสือร้อง
ถึงประธานคณะกรรมาธิการ วิสามัญ พิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
คือนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เรื่องขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่ปรากฏข่าวต่อสาธารณะ
เรื่องในเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ได้รับทรัพย์สินเป็นรถยนต์ยี่ห้อ
เมอร์ซีเดสเบนซ์ เอส ห้าร้อยหกสิบ สีดำป้ายแดง
เลขทะเบียนแปดแปดศูนย์เจ็ด มาในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
เป็นกรรมาธิการวิสามันพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการกระทำดังกล่าว อาจจะเป็นการฝ่าฝืน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
รวมทั้งนะครับ คณะกรรมาธิการเนี่ย
ห้ามไม่ให้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ
ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในการ
พิจารณางบประมาณจะกระทำไม่ได้ เจ้าหน้าที่นะครับ
ของรัฐผู้ใดเนี่ยจัดทำโครงการหรืออนุมัติหรือจัดสรรงบประมาณ
โดยรู้ว่ามีการดำเนินการ อันเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติตามวรรคหนึ่ง
หรือวักสอง ถ้าได้บันทึกข้อโต้แย้ง ไว้เป็นหนังสือ
หรือมีหนังสือแจ้งให้คณะกรรมการปปช ทราบให้พ้นความผิดนะครับ
ซึ่งผมเองเนี่ย ในฐานะที่เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่
แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
และเป็นกรรมธิการงบประมาณเนี่ยได้มีหนังสือนะครับ
ไปถึง ท่านประธานกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เพื่อให้ตรวจสอบกรณีของนายเรืองไกรเนี่ยว่าไปมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ
แล้วการไปรับเนี่ยรถ เบนท์หรูป้ายแดงเนี่ย
มูลค่าห้าล้านบาทเนี่ยซึ่ง อาจจะนะครับ
เข้าข่ายความผิดตามรัฐมนูลมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วก็จะกระทบต่อการพิจารณา
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในวาระสองถึงสามในวันนี้นะครับทีนี้เนี่ย
ท่านประธานเองนะครับมีหนังสือ มาถึงผมเนี่ย
บอกว่า เอ่อ ว่าท่านประธานเนี่ยนะครับ
มีดำริให้ติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าว
ไปยังประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ คือนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
พร้อมทั้งให้แจ้งผลการพิจารณาดังกล่าว ให้ประธานสภา ทราบต่อไปนะครับ
คนที่มีหนังสือมาถึงผมเนี่ยก็คือนางพรพิษเพชรเจริญ
เลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร ดังนั้นนะครับ
เพื่อให้การพินากฎหมายพรบร่าง
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้เนี่ย
นะครับเป็นไปโดยถูกต้องและไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยผมก็อยากจะขอกราบเรียนนะครับสอบถามท่านประธานว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยท่านประธานเนี่ยได้สอบถามไป
นายอาคมแล้วก็ ท่านประธานอาคมเนี่ยให้คำตอบว่ายังไงนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ เอ่อต้องขออนุญาตท่านสมาชิกนะครับ
ที่อนุญาตให้ท่านยุทธพงศ์ได้นำเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
เพราะวันนี้เราจะพิจารณา วาระสองของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนะครับ
ผมไม่อยากให้เรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเป็นอุปสรรคในระหว่างการพินา
ความเข้าใจได้ก่อนก็ให้จบไปซะก่อนนะครับ
ก็อนุญาตให้ท่านยุทธพงศ์ได้เสนอเรื่องนี้
ปรึกษาก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระ
ก็เรียนให้ทราบให้พวกเราได้ทราบทั่วกันไปด้วยนะครับ
ว่าเมื่อมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย

ในฐานะประธานผมก็แจ้งให้
ประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณและพิจารณา
เพราะเป็นเรื่องอยู่ในระหว่างการพินางงบประมาณ
เป็นเรื่องที่กล่าวหากันในช่วงพินางบประมาณ
แต่ว่าท่านประธานกรรมธิการงบประมาณเนี่ย
ท่านก็ตอบมาเมื่อเมื่อวานนี้ครับได้รับหนังสือว่า

กรรมาธิการไม่สามารถพินาได้
ไม่อยู่ในอำนาจของกรรมาธิการพินางบประมาณนะครับ
ก็ส่งมาที่สภา ว่า
เรื่องดังกล่าวสมควรที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ตรวจข้อเท็จจริง
ครับนี่โดยย่อเนี่ยจดหมายหนังสือที่แจ้งมา
ทีนี้ฝ่ายกฎหมายของสภาก็ดูแล้วครับท่านท่านยุทธพงศ์ครับ
ก็ดูแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องของการเสนอขึ้นมา

แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยท่านยุทธพงศ์ยังไม่ได้ทำเป็นยติ
ถ้าเราจะสอบในฐานะสภาเนี่ยเขาเป็นบุคคลภายนอก
ถ้าเราจะสอบเนี่ยเราก็ต้องทำเป็นยติสามารถทำได้
ถ้าจะส่งเรื่องไปยังองค์กรที่ตรวจสอบความซื่อสัตว์สุจริต
เราก็ต้องมีข้อมูลที่จะกล่าวว่า

อันนี้ฝ่ายกฎหมายสภาก็ได้หารือกันครับ

ก็เรียนท่านยุทธพงศ์ทราบว่าถ้ามีความประสงค์จะเป็นยติ
ก็ต้องดำเนินการมียติต่อไปหลังจากนี้นะครับ
หรือมีความประสงค์จะยื่นไปยังหน่วยงานอื่นให้ประธานส่ง
ก็ต้องทำดูข้อบังคับและกฎหมายรำนูนว่า
เข้าชื่อกี่คนมีหลักฐานอะไรส่งไปอย่างไร
อันนี้เป็นข้อแนะนำที่ฝ่ายกฎหมายทั้งหมด

ก็เรียนเพื่อเราได้รับทราบที่ไปที่มาของเรื่องด้วยครับครับ
ก็เชิญอีกครั้งครับเชิญเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท่านประธานครับผมต้องขอกลับอภัยท่านประธานนะครับ
พอดีเสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับตอนที่ท่านประธานพูดนะครับ
คือผมจับประเด็นได้ว่าหนึ่งเนี่ยถ้าจะให้สอบเนี่ย
คนภายนอกเนี่ยก็คือให้ผมทำเป็นยัตติใช่ไหมครับ
ท่านประธานฮะยื่นให้ท่านประธานเนี่ยได้ดำเนินให้ทางสภาเนี่ย
ได้สอบกรณีนายเรืองไกร สองนะครับก็คือ ให้ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปชในการตรวจสอบเรื่องนี้
แบ่งเป็นสองกรณีตรงนี้ถูกต้องไหมครับท่านประธานครับพอดีเสียง
อย่างนี้ครับใกล้เคียงนะครับ คือเรื่องที่ท่านยุทธพงศ์เสนอเนี่ย
ไม่ได้เป็นยัตตินะครับ ครับ ไม่ได้เป็นยัตติ
เราก็นำเข้ามาเพื่อพินาในห้องนี้ไม่ได้ครับ
แต่ถ้ามีความประสงค์จะสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรเนี่ย
ท่านยุทธพงศ์ทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือดูกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ
ว่าสมาชิกเข้าชื่อกันกี่คน แต่ว่ากรณีเช่นนั้นเนี่ย
ยุทธพงศ์ต้องมีหลักฐานกล่าวหาแล้วประธานก็จะรับ
เพื่อส่งต่อไปยังสารรำนูลหรือองค์กรที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อไป
อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูลครับครับครบครับ
ก็เข้าใจนะครับ ครับขออนุญาตต่อครับ
กลับเรียนท่านประธานครับผมยุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจังหวัดมหาสารคาม
ท่านประธานครับถ้ากรณีที่ว่าจะขอให้ทาง เอ่อ
ประธานท่านประธานนะครับเพราะว่าท่านได้รับเรื่องจากท่าน
ประธานวิสามันคือท่านอาคมเนี่ยแล้วก็เรื่องดังกล่าวเนี่ย
ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
ได้ทราบเรื่องแล้วเนี่ยต้องแจ้งต่อคณะกรรมการปปชเนี่ย
ผมอยากจะขอให้ท่านประธานเนี่ยได้แจ้งเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ส่งไปที่คณะกรรมการปปชให้ตรวจสอบเรื่องนี้ได้ไหมครับ
ประธานจะแจ้งได้ก็ต่อเมื่อมีปฏิบัติไปตามกฎเกณฑ์
เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะ ยุทธพงศ์ไปดูรัฐธรรมนูญให้
ถี่ถ้วนนะครับว่าเขากำหนดไว้ว่าจะต้องเสนออย่างไร
เช่นเข้าชื่อกี่คนนะครับไปดูไปดูแล้วก็ปฏิบัติไปตามรัฐมนูลต่อไปครับ
ครับ ครับ กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ครับผม ครับ
มีกรรมธิการสงวนความเห็นเสนอชื่อใหม่อีกท่านนะครับ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ก่อนอื่น ผมขอ
เรียนพี่น้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็ก่อนเข้าประชุมเนี่ยผมถูกพาดพิง นะครับ
โดยสสยุทธพงศ์จรัสเสถียร
เรื่องที่กล่าวหานะครับให้สอบผมตามมาตรา
หนึ่งสี่สี่วรรคสอง แล้วก็มีหนังสือถึง
ทางท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์ขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านอาคม นะครับ
ในฐานะ ประธานกรรมาธิการแล้วก็ถึงท่านประธานชวน
เรื่องนี้นะครับผมยินดีให้ตรวจสอบ นะครับ
แต่ถ้าตรวจสอบ พักเพื่อไทยเองติดใจ
เพราะสสยุทธพงศ์เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับ
ท่านควรดำเนินการ ตามมาตราหนึ่งสี่สี่ วรรคสาม
ในกรณีสสเนี่ยนะมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ
นะครับของสสที่มีอยู่เอาละประมาณห้าสิบคนคร่าวๆ
เห็นว่ามีการกระทำฝ่าฝืน หนึ่งสี่สี่วรรคสอง
ก็เสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ท่านเข้าชื่อไปเลยครับ
จะต้องวินิจฉัยภายใน สิบห้าวัน ไม่ใช่มาวนอยู่ตรงอ่า
ท่านรองประธานวิบท่านประธานวิบท่านประธานสภา
อันนี้ก็ฝากกลับเรียนนะฮะว่า ผมยินดีให้ตรวจสอบ
แต่ไปให้ถูกช่อง นะครับมีสสร้อยกว่าท่านเข้าชื่อไปเถอะครับ
นะครับแล้วรีบหน่อยเพราะสิบห้าวันเดี๋ยวไม่ทัน
นะศาลรัฐธรรมนูญจะได้รีบวินิจฉัยว่าใช่หรือไม่ใช่จะได้มีบรรทัดฐาน
ต้องขอบคุณนะฮะที่ตรวจสอบผมอันนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมาก
แต่ขอให้รีบดำเนินการนะครับ